ลำพูนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีงานบุญค่ะ
มีวงวงหนึ่งเขาไปเปิดคอนเสิร์ต
และในช่วงที่เขากำลังจะปิดวงคือจะเลิกเล่นแล้ว
มีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นไปโวยวายบนเวทีบอกไม่ให้หยุดยังสนุกอยู่เลย

เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพยายามเข้ามาระงับเหตุ
แต่ว่าสุดท้ายก็กลายเป็นมีเรื่องกันไปอีกนะคะ
มีคลิปด้วยอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
รัดมานี่
ทำไม กู้มากู้มา กู้มากู้มา กู้มา รับคำเนี่ย กู้มา กู้มาโลกเป็นทหาร มึงตีกู เออน้องผมโดนตีไม่ได้ตีผมน่ะ เออ มันมาคุมน้อง แล้วมันตี
นี่เป็นคลิปนะคะที่คนเห็นเหตุการณ์เขาถ่ายเอาไว้
แล้วก็เอามาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ระบุว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดลำพูนนะคะ
ส่วนข้อความที่เขาระบุมาคือพ่อเป็นทหารชรบเป็นใคร
เป็นเหตุการณ์โต้เถียงกันระหว่างผู้ชายที่ถอดเสื้อใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนที่ถอดเสื้อนี้เขาเป็นคนต่างถิ่นนะมีภรรยาเป็นชาวลำพูน
ทะเลาะกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านที่พยายามเข้าไปห้ามปราม
ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมฟังอลวาดชี้หน้าด่าเจ้าหน้าที่แล้วก็ขู่อาฆาต
บอกว่าพ่อเนี่ยเป็นทหารทานโทษนะคะมึงมาตีกูเดี๋ยวกูเอาพ่อมาตีคืนเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเที่ยงคืนเมื่อวานนี้
ในงานประเพณีส่งน้ำพระธาตุเก่าแก่วัดป่าพลูจังหวัดลำพูน
สรุปเป็นงานบุญนะคะ นายมานิตรินยะอายุห้าสิบเก้าปี
ศิลปินล้านนาฉายาตกโตเก้าชีวิตนิดเทิดไทย
ซึ่งเป็นเจ้าของวงดนตรีที่มาเกิดเหตุการณ์เนี่ย
เขาบอกว่าหลังจากที่จบการแสดงรำวงย้อนยุค
เล่นเพลงสุดท้ายแล้วนะระหว่างนั้นทุกคนก็รู้แล้วว่า
อันนี้เป็นเพลงสุดท้ายเดี๋ยวก็กำลังจะลงจากเวที
แต่มาเกิดเหตุทะเลาะวิวาสขึ้นค่ะเพราะผู้ชายคนนี้แหละ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เข้ามาระงับเหตุจนทั้งสองฝ่ายแยกกันไป
แต่หนึ่งในสองของคู่กรณีคือผู้ชายที่ไม่สวมเสื้อ
ไม่ยอมกลับค่ะแล้วก็ท้าทายเจ้าหน้าที่
จนเป็นที่มาของคลิปนะคะ ฟังเสียงเจ้าของวงดนตรีค่ะ ทุกคนกำลังจะลงจากเวที แล้วคนมา
คนเมา มาก่อเหตุ นะ ก็แค่พูดง่ายๆว่าตุ๊บเดียวครับและแยกกันแล้วคนที่ก่อเหตุก็ลงไปแล้ว และคนที่เอะอะโวยวายเนี่ยเขาไม่พอใจอะไรของเขาผมก็ไม่รู้ แล้วก็ ทำให้ชลบก็มาเบรกเสียงดังมากแต่ว่าชลบทุกคนก็
ผมไม่เห็นนะที่ว่ามีข่าวว่าชลบถูกชกผมความจริงไม่มีเท่าที่ผมเห็นไม่มี
และชรบก็ไม่ได้ทำร้าย ไอ้ขี้เมาคนนี้ด้วย
นอกจากนี้เจ้าของวงดนตรีบอกว่าการทะเลาะวิวาทในงานแบบนี้ก็เคยเห็นแหละ
เกิดขึ้นเป็นประจำทางวงดนตรีช่วยนะ
ช่วยลดความเสี่ยงที่คนจะมาตีกันหน้าเวทีด้วยการเลือกเล่นเพลงในจังหวะที่ไม่สุ่มเสี่ยงต่อการทะเลาะวิวาท
คือไม่เล่นเพลงที่มันเป็นจังหวะที่เล้าใจเพราะว่าคนเมาฟังไปแล้วมันยิ่งเล้าใจเนี่ยนะคะ
แล้วก็ฝากไปยังประชาชนที่มาเที่ยวงานด้วยโดยเฉพาะงานบุญอย่ามาทะเลาะวิวาทกันเลยนะคะ
เพราะอันนี้เป็นการทำร้ายร่างกายกันเฉยๆนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะของการใช้อาวุธขึ้นมาใช้ปืนขึ้นมาเนี่ยมีคนถูกลุกหลงได้นะคะ